ถึงเรื่องของสัตว์คุณผู้ชมเราก็รู้กันดีว่า
ประเทศไทยของเราก็มีกฎหมายคุ้มครองสัตว์ใช่ไหม
คุ้มครองคนแล้วก็มีกฎหมายคุ้มครองสัตว์อย่าง

แต่ว่าล่าสุดคุณเคยเห็นกฎหมายคุ้มครองพึ่งไหมคะ

จับและห้ามทำร้ายพึ่ง
ฝ่าฝืนกักยามและกักขังตามจำนวนพึ่ง

นี่ประกาศใหญ่ขนาดนี้นะคะ

รังก็ใหญ่นะคะคุณรังพึ่งเนี่ย
คือพึ่งฝูงนี้เป็นพึ่งป่าที่ทำรังอยู่ที่บริเวณระเบียงชั้น

นี่ ทำรังแบบนี้อยู่ที่สพคหงษ์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกศักดิ์สิทธิ์มีแสง ผู้กำกับการสภ.เขาก็เลย คอหง
เล่าให้ฟังบอกว่าพึ่งรังนี้เนี่ยนะ
เริ่มมาทำรังตั้งแต่มันยังเล็กอยู่
ตอนที่ตัวเขาเนี่ยเพิ่งย้ายมาเป็นผู้กำกับที่สพนี้เอง
คือตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้ว
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้
ตัวเขาก็ปล่อยให้พึ่งมาทำรังตามธรรมชาติของมัน
ก็ปล่อยไม่ได้ไปไล่ไปตีอะไรมันนะฮะ
เหตุผลก็เพราะว่าต้องการจะอนุรักษ์พึ่งป่าเอาไว้ให้เป็นไปตามวงจรชีวิตของพึ่งตามวัฒ จักรของ มัน ของเงิน
ดังนั้นถ้าใครคิดจะมาแตะต้องรังพึ่งรังนี้
จะต้องถูกลงโทษตามคำสั่งที่ติดไว้เลยนะคะ
โดนกักยามโดนกักขังตามจำนวนพึ่งรังขนาดนี้พึ่งจะเท่าไหร่
ก็ช่างได้สัญหาเนอะไปอยู่กับคุณตำรวจ
ปลอดภัย ตำรวจดูแลประชาชนและดูแลผึ้งค่ะ ปลอดภัย